แล้วล่ะฮะปฏิบัติการปราบปรามร่างทรงลวงโลก
เป็นปฏิบัติการที่นายอาชียะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมนะครับ
บอกว่าเอาล่ะวันนี้จะเดินสายในการแจ้งความแล้วนะครับ

วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวแสงสุริยเทพ
แอบอ้างในการเป็นร่างทรงบูรพกษัตริย์

และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ฐานแอบอ้างเป็นหมอทำการรักษาคนไข้ด้วยนะครับ
อกจากนี้ในช่วงบ่ายก็จะไปร้องเรียนที่กรมการศาสนาอีกด้วยครับ
ร่างทรง สี่จี นะเป็นรายแรก ที่มีความผิดชัดแจ้งแล้วนะครับจากการที่เรารวบรวมพยานหลักฐานมามาพอสมควร นะครับโดยมีการแอบอ้างว่าเป็นร่างทรงของรัชกาลที่ห้า เป็นการแอบอ้าง ร่างทรงของพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช

แล้วก็โดยการ ใช้หลอดสุญญากาศในการ คัดเลือดอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ย
ซึ่งก็คือตัวภรรยาของหมอปลา

ไม่ใช่เป็นแพทย์ถูกไหมครับ เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา
และไม่แอบอ้างว่าเป็นแพทย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดชัดแจ้ง
ที่เราก็จะมีการ ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญากับภรรยาหมอปลา
ที่ สาธารณสุขเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้นะครับนายธนัดชัยวัชิระศักดิ์
แฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพแล้วก็บีฟักโกส

เพื่อแจ้งความเอาผิดกับเหล่าบรรดาร่างทรง
เรื่องต้นบอกว่ามีหลักฐานเอาผิดชัดเจน สี่ถึงห้า ราย
แล้วก็จะยังไปปรึกษากับทางกรมการศาสนา
ว่าจะมีแนวทางเอาผิดกับกลุ่มร่างทรง
ดูหมินศาสนาได้อย่างไรบ้างนะครับ
โดยจะร้องขอให้ทำเรื่องถึงกองปราบ

ให้มีการเข้าตรวจสอบร่างทรงแต่ละสำนักด้วยครับ
โดยแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพบอกว่าส่วนตัว
ก็เชื่อนะเรื่องของร่างทรงว่าร่างทรงมีจริง
แต่ของจริงเขาจะไม่โอ้อวด
และสร้างความเดือดร้อนหลอกลวงประชาชน

ก็เป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับ